ตอนนี้ตั้งสติให้ดีค่ะแล้วติดตามเรื่องราวของการขับขี่บนท้องถนน
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นกับรถเก๋งสองคันนะคะ
ไปเจอรถบรรทุกใหญ่เขาตีโค้ง
เพื่อที่จะกลับรถแต่สุดท้ายเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ติดตามกันในช่วงตลอดพาแปด

เต็มนะคะจนรถเก๋งเนี่ยกระดอนเลยนะคะ

รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้นี่
อืมกลับรถมาแล้วเก๋งสองคันที่มาทางตรงเขาเบรกแล้วเขาเบี่ยง

มีอีกมุมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
ของรถที่ประสบอุบัติเหตุนั่นแหละครับ

รถเก๋งคันนี้ตีไฟขวาเพื่อจะเบี่ยงออกแต่ปรากฏ
ว่าไปเจอกับรถบรรทุกพ่วงที่กลับรถค่ะ
ชนไปอย่างแรงชนไปอย่างเร็ว

อีกคันหนึ่งที่ตามมาก็หนีไม่ได้เหมือนกัน
ก็ชนไปเต็ม เป็นสองคันที่ประสบเหตุนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถปากซอยชาวเล
พื้นที่ตะบนบ้านปรกอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ที่เกิดเหตุมีรถเก่งสองคันที่ประสบเหตุ

คันแรกก็คือนายเทิดพงศ์ดอนภัยเพชรอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับ
แล้วมีนางสาวปียพรกลุ่มจินดานั่งมาด้วย
ทั้งผู้บาดเจ็บติดซากรถติดอยู่ในซากรถเนี่ยนะคะ
เห็นบอกว่าเจ็บสาหัสเลยนะคันที่ชนไปเปรี้ยงแรก
ใช่กู้ภัยเข้าไปในรถแล้วก็ไปงัดเอาคนออกมา
ตัวผู้หญิงเนี่ยร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนะ

คนขับคือนายธวัชชัยจตุรพิษโพทองค่ะบาดเจ็บเล็กน้อย
เขาบอกว่าขับรถออกมาจากบ้านพักในอำเภออำภาวามุ่งหน้าไปตลาดแม่กลอง
แต่พอถึงที่เกิดเหตุค่ะก็เป็นไปตามที่เราเห็นในกล้องบันทึกหน้ารถ
เขาพยายามที่จะเบรกแล้วแต่มันไม่ทันจริงก็เลยพุ่งชนรถพ่วงไป
จุดนี้เป็นจุดกลับรถใช่ไหมมีหลายเลนแล้วก็น่าจะมีรถใหญ่ด้วย
อยากจะให้มีสัญลักษณ์มีป้ายเตือนบอกหน่อยว่าจุดนี้เป็นจุดอันตราย
โดยเฉพาะรถใหญ่นะคะที่อาจจะต้องใช้พื้นที่ในการกลับรถ
ก็คงจะต้องระแวดระวังมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ผมว่ามันจะต้องมียูเทิร์นบางจุดที่เขาจะเขียนป้ายกำกับเอาไว้เลย
ว่าจุดนี้รถใหญ่สามารถกลับได้หรือจุดนี้ รถใหญ่กลับไม่ได้ก็ว่าไป ถึงกี่โมงเขาจะเป็นเวลา